คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องชวนแตกตื่นในงานประเพณีดอกจูดบาน
เขาก็มีการประกวดประขันธิดาจูดบานกันนะครับ
ชมเอ่ยชมงามกำลังประกวดกันอยู่แบบนี้
แต่ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมประกวดสองคนกำลังนั่งพักอยู่ที่โต๊ะม้าหิน
แล้วเธอมีอาการตัวสั่น เหมือนถูกผีเข้า
ชาวบ้านบอกว่าเธอถูกผีเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิงทั้งสองคนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์นะฮะที่สาวงามผู้เข้าประกวด
ธิดาดอกจูดบานสองคนนะครับซึ่งจริงจริงอะ
นครศรีธรรมราชเขาจัดการประกวดแบบนี้เป็นประจำทุกปี

กรีดร้องออกมาเลยนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านเชื่อว่าถูกเจ้าแม่ตะเคียนทอง

โดยทั้งสองคนนี้มีอาการตัวสั่นกรีดร้องเสียงดังลั่น
พร้อมพูดจาตะคอกข่มขู่แสดงอาการไม่พอใจตลอดเวลา
ลักษณะเหมือนโกรธแค้นอย่างรุนแรง
แล้วก็ชี้ไปที่ต้นตะเคียนทองต้นใหญ่ขนาด สามถึงสี่ คนโอบ

แล้วก็สองต้นนี้มันโตห่างกันอยู่ไม่ถึงสิบเมตรนี่แหละครับคุณ
ต้นใหญ่ทั้งสองต้นเลยนะฮะสูงกว่าสี่สิบเมตร
ที่บริเวณโคนต้นก็มีการตั้งศาล
แล้วก็ผูกผ้าเจ็ดสีผ้าแพร่เจ็ดสี
มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้บูชาเต็มไปหมดเลยนะครับ

เป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่และหมายเลขเจ็ด
โดยขณะที่ทั้งสองคนนั่งพักอยู่บนเก้าอี้ม้าหิน

จู่เธอมีอาการผิดปกติครับ
กรีดร้องเสียงดังตัวสั่นจนบรรดาพี่เลี้ยง
และผู้เข้าประกวดคนอื่นพากันตกใจนะฮะ

หญิงสาวทั้งสองคนไปทำอะไร
ให้เจ้าแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องไม่พอใจหรือเปล่า
ก็เลยมาเข้าสิงร่างน้องทั้งสองคน
ทั้งสองคนต้องไปจุดทูบเทียนนำเครื่องเส้นไหว้ไปขอขมา
กล่าวขอโทษขอให้เจ้าแม่ให้อภัย

ก็ได้ไปจุดทูปขอขมาที่ใต้ต้นตะเคียน

และทีนี้ก็ต้องให้เพื่อนร่วมประกวดมาบอกกล่าวกับวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ขอให้เจ้าแม่ออกจากร่างของเพื่อน
เสร็จการประกวดจะจัดเครื่องเส้นไหว้
ขอขมายกใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นไม่นานนะผู้เข้าประกวดทั้งสองคนก็กลับมาเป็นปกติเลยนะครับ
แต่ทีนี้ฮะนักเสี่ยงโชคไม่วายฮะ
เอาเลขผู้เข้าประกวดคือหมายเลขสี่กับหมายเลขเจ็ดเนี่ย
ไปเสี่ยงโชคงวดนี้กันต่อไปทันทีนะฮะ

กมลพันนาบุญวงศ์หรือว่าน้องบัว
ซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดธิดาดอกจูดหมายเลขเจ็ด
สาวคนหนึ่งที่ถูกเจ้าแม่ตะเคียนทองเข้าสิง

เปิดเผยบอกว่าระหว่างเดินซ้อมประกวดอยู่บนเวที
ปรากฏว่าเธอมีอาการมันร้อนวูบวาบไปหมดเลยคุณ

พอลงไปข้างล่างเวทีมันเหมือนอาการคลื่นไส้คุณ

ก็เลยให้ทานยาแล้วก็ให้มานั่งพักตรงนี้แหละครับ
หลังจากนั้นเธอเกิดอาการคลื่นไส้หนักเลย
แต่มันไม่อาเจียนนะพออืดพออมอยู่ตลอดเวลา

จากนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ส่วนผลการประกวดธิดาจูดบาน

แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์น่าตกออกตกใจแบบนี้

ปรากฏว่าน้องเมย์นักศึกษาสาวมทักษิณหมายเลขสิบสี่

ขณะที่น้องสองคนคือหมายเลขสี่และหมายเลขเจ็ด
ที่แม่ตะเคียนเข้าสิงหลุดรอบห้าคนสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
คุณแต่พูดถึงต้นตะเคียนทั้งสองต้นเนี่ย

เขาเชื่อว่ามีวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนทอง
อย่างตอนที่ราชการพยายามที่จะขยายพื้นที่แล้วก็มาสร้างอาคารเพิ่มเติม
ไม่มีใครกล้าเลยจะไปตัดโค้นต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้
ก็ต้นใหญ่ขนาดนี้นะฮะแล้วก็เป็นต้นตะเคียนคู่ด้วยนะ